คุณผู้ชมครับที่จังหวัดพิศนุโลกอีกเหมือนกัน
ยังไม่ไปไหนอยู่ที่พิศนุโลกเนี่ยมีแต่เรื่องดีทั้งนั้น
ไปเจอกับร้านร้านหนึ่งนะครับโอ้โหมีซุ้มบังแดดอย่างเท่ อย่างเจ๋งเฮ้ย
ยังไงยังไง ไหน นี่ดูสิ ดูไปดูมาไกลๆเนี่ยดูเหมือนกับเป็นเออก็ซุ้มไม้ธรรมดา
ไม้ลงไม้เลื้อยธรรมดาแต่ที่เห็นนี่คือองุ่น องุ่นกลางใจเมืองเลยนะครับ เฮ้ย
ที่บอกว่าอยู่กลางใจเมืองอยู่ตรงถนนพิศนุโลกวัดจุลามณีตะบนท่าทอง
อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก มาที่นี่เจอกับซุ้มบังแดดที่เป็นองุ่นแบบนี้
โอ้โหเห็นแล้วแม่อยากเข้าไปเลยนะ มันคงจะร่มรื่นน่าดู
แล้วก็ได้เก็บองุ่นกินด้วยเจ้าของนี่ก็คือป้าแดง
คุณสุนันธนสถาพรเธอเล่าว่าป้าแดงเนี่ยศึกษาแล้วก็ทดลองปลูกองุ่นมานานกว่าสิบปีแล้ว
แรกเริ่มเดิมทีซื้อกิ่งพันธุ์มาปลูกแค่สี่กิ่ง

แล้วตอนนี้ล่ะฮะโอ้โหพันเต็มหน้าบ้านไปหมดแล้วครับ

เอามาปลูกเนี่ยตอนแรกปลูกในกระถางรอบเสาเหล็ก
เพราะว่าหน้าร้านไม่มีดินให้ปลูก
จากนั้นปลูกไปปลูกมาอังุ่นโตเฉยเลยค่อย
เลื้อยไปตามซุ้มที่เป็นระแนง
ที่ยื่นไว้หน้าร้านแบบนี้แล้วดูสิครับ
ผลลูกออกมานี่ยังกับตะลิงปิง
เออจริงห้อยเป็นพวงเลย

โอ้โหดูแล้วพวงใหญ่ใหญ่กว่าฝ่ามืออีกอะค่ะ
แต่พวงแน่นเลยนะคะผลออกดกเลยอะ
แล้วทีนี้เกิดอะไรขึ้นรู้ไหม ยังไงคะ
เฮ้ยชาวบ้านเขาเห็นแล้วแบบสนใจอยากจะไปปลูกบ้าง

ค่ะก็คือขายกิ่งพันธุ์เพื่อเอาไปปลูกต่อไง

ในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท
ลองเอาไปปลูกดูเพราะว่าแกปลูกแล้วได้ผลดี
ชาวบ้านแถวนั้นเห็นก็เป็นไอเดียที่ดี
ถ้าเกิดจะซื้อไปปลูกแบบนี้บ้างก็น่าจะทำได้

ลองดูแล้วกันนะครับอยู่ที่พิศนุโลกตรงแถววัดจุลามณีแหละ
หาไม่ยากหาไม่ยาก หาไม่ยากใครสนใจ
ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่สร้างรายได้ได้ดีเหมือนกันนะ

หรือว่าจะเอาไปปลูกเล่นที่บ้านก็ได้เหมือนกัน